ดูความทุกข์ของหนุ่มคนหนึ่ง

ก็ป่วยแล้วก็มีอาการสะเก็ดเงินนะคุณผู้ชม
ตกสะเก็ดเป็นลายทั้งตัวเลยนะ
เนี่ยแล้วต้องนอนอยู่แบบนี้สองเดือนแล้วอะ
ถ้าใครช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยครับเนี่ย

ถือว่าเป็นผู้ป่วยสะเก็ดเงินที่เป็นเยอะทีเดียว
แล้วผู้ใหญ่บ้านหมู่หกครับผู้ใหญ่วันคนอง
ที่จังหวัดลำปางก็พานักข่าวไปที่บ้านของนายสุนทรคนนี้
นายสุนทรอายุสามสิบห้าปีครับ นอนซมอยู่ที่ห้องนอน
แล้วก็มีสะเก็ดสะเก็ดเงินนะใหญ่บ้างเล็กบ้างตามตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
เขาบอกว่าลายคล้ายกับลายงูเหลือมเลยครับ
บางจุดเริ่มมีแผลกดทับแล้วด้วย
คนดูแลก็คุณพ่อกับคุณแม่ของนายสุนทรนั่นแหละดูแลอยู่ไม่ห่างครับ
ไปถามคนเป็นพ่อ คุณพ่อสุรพลเล่าให้ฟังว่าเดิมทีลูกชายแข็งแรงเลยนะ
เป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวมาโดยตลอด
กระทั่งช่วงหลังเนี่ยหลังเทศกาลสงกรานเป็นต้นมา
ลูกชายก็คือนายสุนทรเริ่มมีจุดแดงตามตัว
ตกสะเก็ดลามไปทั้งตัวต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ครึ่งเดือนแล้วครับยังรักษาไม่หายเลย
หลังๆอาการลูกชายยิ่งหนักต้องพาไปโรงพยาบาลบ่อย
พ่อกับแม่ก็อายุมากแล้วด้วยก็อายุหกสิบก็แล้ว
ที่บ้านฐานะก็ไม่ได้ดีอะไรมากเดือดร้อนครับลำบากด้วย
ชาวบ้านก็คนไหนช่วยได้นะก็จะเอาสิ่งของเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
คนเป็นแม่ ต้องมาปัดปัดปัดปัดแบบนี้เพราะมีแมลงวันมาตอมครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกอย่างผู้ใหญ่วันคนองก็บอกว่า
สิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องการก็คือข้าวของเครื่องใช้
แล้วก็เงินสำหรับพาลูกชายไปโรงพยาบาล
เพราะพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุรายได้อะไรก็ไม่ได้มีด้วยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะถ้าใครต้องการช่วยเหลือครอบครัวนี้นะ
ถ้าช่วยเงินได้ช่วยเงิน เราขึ้นเลขบัญชีมาให้พร้อมกับธนาคารครับ
แต่ถ้าไม่สะดวกเรื่องเงินข้าวของเครื่องใช้ก็ได้เหมือนกันนะ
ไปบริจาคได้ครับที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
นี่ฮะก็จะมีผู้นำชุมชนนะและคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย
กำกับดูแลและดูแลค่าใช้จ่ายหรือว่า
เงินบริจาคจากคนที่ใจบุญนะครับ ฝากด้วยครับ